เพลงหน้าพาทย์คือเพลงบรรเลงที่ใช้ในประกอบการแสดงโขนละครเพื่อแสดงถึงกิริยาการเคลื่อนไหวของตัวละครแสดงจุดเด่นของเหตุการณ์ที่สำคัญในเรื่องรวมถึงเพื่ออัญเชิญเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เสด็จมาในพิธีกรรมต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคล
เช่น พิธีไหว้ครู
ผู้ฝึกโขนละครจะต้องหัดรำตั้งแต่เพลงหน้าพาทย์ชั้นต้นจนถึงเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูง
เพลงหน้าพาดที่ใช้ประกอบการแสดงโขนละครที่เรารู้จักเป็นอย่างดีได้แก่
เพลงเชิดใช้สำหรับการเดินทางไกลหรือการรบพุ่ง
เพลงเสมอใช้สำหรับเดินทางระยะใกล้ไม่รีบร้อน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน